เกมต่อชีวิตวันนี้
พบกับมิตรภาพของยายติ๋มและยายต้อย
กรยานมิตรที่ดูแลกันแม้ในวันที่ลำบากที่สุดในชีวิต

แก่แล้วยังต้องมาทำมาหากินอยู่คนเดียว
ร่างกายมาแย่อีกทีนอกจากมาโดนรถชน

ฉันก็อยากช่วยเขาให้หมดหนี้หมดสิน

เกมเกม

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวัง

เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัว
ครับคุณผู้ชมครับกรยานมิตรคือมิตรแท้ที่คอยช่วยเหลือกันอย่างจริงใจ
โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน เช่นเดียวกับครอบครัวที่มายืนอยู่บนเวทีชีวิตในวันนี้นะครับ
แม้ว่าจะไม่ใช่เครือญาติแต่กลับเป็นเหมือนคนในครอบครัว
ที่มีความรักความห่วงใยและคอยดูแลซึ่งกันและกัน
แม้ในวันที่ลำบาก เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปชมเลยครับ ฉันสงสารเจ๊ต่อย ทุกวันนี้แกเดินเหินลำบาก
ไม่ได้ ฉันสงสารเจ๊ติ๋มทุกวันเนี่ยแกลำบากยากจน แก่แล้วยังต้องมาทำมาหากินอยู่คนเดียว
เจ๊ต่อยตอนเขาแข็งแรงดี เขาช่วยเหลือฉันไว้เยอะ
ตอนนี้เขาไม่ไหวแล้วเป็นหนี้เป็นสินเขา
ฉันก็อยากช่วยเขาให้หมดหนี้หมดสิน
เจ๊ติ๋มเนี่ยเขาช่วยฉันมาตลอดทั้งที่เขาก็ไม่ค่อยจะดี
ตอนเนี้ยถึงฉันจะทำอะไรไม่ได้ แต่ฉันก็ยังมีกำลังใจให้เขาสู้
สักวันมันต้องดีกว่านี้อย่างแน่นอน
ยายติ๋มเนี่ยเขามีภาระต้องหาเงินมาเลี้ยงหลานตามลำพัง
ทุกวันนี้ฉันก็อยู่กับหลานสองคน
หลานชื่อแมงปออายุสิบสี่ปีแล้วจ้ะ
พ่อแม่มังปอเขาทิ้งตั้งแต่มังปอยังเล็ก
จะเลี้ยงแมงปอตามลำพังมาตั้งแต่เล็กก็แบบเบาะนั่นแหละจ้ะ

ประมาณเที่ยงครึ่งแล้วก็ออกตัดยางแล้วงั้นเนี่ย

แล้วก็นอนในสามล้อก็กางมุ้งอะไรให้หลาน
พอไกลนะเราก็ขยับสามล้อไปอีกก็นะให้มันใกล้

ช่วยเหลือทุกอย่างเลย
พอหนูโตขึ้นมาหน่อยหนูก็ไปช่วยแม่ทำงานในสวนยางค่ะ
เจ๊ต่อยก็อยู่กับหลานชายชื่อออโต้
ตอนนั้นจะร่างกายแข็งแรงก็ทำมาค่ะ

แล้วก็เอามาใส่รถวิ่งขายค่ะ
รายได้มันก็พออยู่ได้
เวลาไม่ได้ไปโรงเรียนก็ไปช่วยยายขายของครับ
พอขายของเสร็จกลับมาก็ไปเข้าสวนรับจ้างเขารดน้ำค่ะ
ฉีดยาบ้างปลูกผักบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยายจิ๋ม
น่ะปีนี้แกก็หกสิบห้าแล้ว แกเคยป่วยจนนอน
ขยับเขยื้อนตัวไม่ได้เลย เมื่อ

นอนตื่นมาว่ะมันชาไปสี่ กระดุกกระดิกไม่ได้อย่างนั้นน่ะมัน
ไม่รู้สึกอะ
ก็ไม่รู้แล้วก็เออว่าเราเป็นอะไรอย่างเงี้ย
ห่วงหลานเออถ้าเราเป็นอะไรไปแล้วหลานจะอยู่กับใครแล้วจะทำไงงั้นไง
หมอเขาก็บอกว่าเป็นกระดูกทับเส้นเขาก็ให้ยามากิน
หนูก็ช่วยทำกายภาพให้แม่ทายาให้แม่ค่ะ
ตอนที่แม่ไม่สบายยายต้อยเขาก็มาเยี่ยมทุกวันเลย
เอากับข้าวเอาอะไรมาให้กินด้วยค่ะ
เจ๊ต้อยแกมีโรคประจำตัวเยอะทำงานหนักไม่ได้ เป็นลมไปแรงตลอด
ตัวฉันเองก็มีโรคประจำตัวเบาหวานความดันโรคตับอักเสบ
แล้วก็โรคไตไขมันเกาะตับ
บางทีขี่รถไปขายของไปจอดอาเจียนข้างทางก็มี
วันนั้นเหมือนความดันขึ้น
คนแถวนั้นเขาเห็นเขาก็เลยขี่รถที่ขายของเอามาส่งที่บ้านเนี่ยค่ะ
เป็นไรอะป้า ไหวไหมเนี่ย เจ๊ติ๋มเนี่ย
เขาเคยเจ็บหนักขนาดว่าทำงานไม่ได้เป็นเดือนๆเลย
พอเลิกจากกรีดยางฉันก็มาเก็บของเก่าขายจ้ะ
บ้านไหนเขาใจดีเขาก็ให้นะเขาก็ให้ไปเก็บกัน
เรียกใครไปเก็บมาไงก็บอกค่ะเอาไปเก็บเอาเอาไปขายอะไรอย่างนั้นเนี่ย
เวลาไปเก็บของเก่าหลานเขาไปช่วยเขาไปช่วยหมดทุกอย่างเลยเนี่ย หนูก็ไปช่วยแม่เลือกคัดของ ช่วยยกของขึ้นรถค่ะ
จะเก็บของเก่าแล้วก็ไปหาเก็บผักเป็นหน่อไม้ในตามสวนที่เขามีปลูกไว้ หนูก็จะไปช่วยแม่เก็บผักขุดหน่อไม้ด้วยค่ะ ร่างกายมันมาแย่อีกทีนอกจากมาโดนรถชนเอาของเก่าไปขาย
หนูก็จะไปช่วยแม่เก็บของ
มอเตอร์ไซค์มามาเฉียวเอางั้น

ฉันก็เลยตกจากรถไงไปกระแทกกับพื้นถนนไงนะ
กระดูกหลังมันก็เลยนั่นมันเจ็บไง
หนูก็เป็นแผลที่แขนถลอกนิดหน่อยไม่เป็นอะไรมาก
ว่าพักฟื้นเป็นเดือนน่ะ
ตอนนั้นแม่เขาไปทำงานไม่ได้เลย

หนูก็ดูแลแม่ทำกับข้าวให้แม่กินค่ะ

ฉันก็เอาข้าวเอากับข้าวไปส่งเขา

เจ๊ต่อยมาปีที่แล้วเขาล่มจนทุกวันเนี่ย
ก็ไปทำมาหากินอะไรไม่ได้เลย
ฉันก็มาประสบอุบัติเหตุ

มันปวดล้าวไปหมดทั้งขาเลย
พอไปหาหมอหมอบอกว่าเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นอักเสบค่ะ
มันทรมานกลัวเดินไม่ได้

เวลายายต้อยไม่สบายหนูก็จะเอายามาให้ยายต้อยกิน
ผมก็จะนวดขายายต้อยบีบขายายต้อยครับ
ฉันก็สอนให้ออโต้หุงข้าวทำกับข้าว
ออโต้เขาก็ให้สอนผัดพริกแกง
ผมชอบทำกับข้าวเพราะเวลาผมหิวผมจะได้ทำกินเองครับ

เวลาจะไปเดินไปออกไปหน้าบ้านก็ใช้สี่ขาเนี่ยค่ะ

ไม่ได้ทำงานไม่ได้ขายของ

เจ๊ติ๋มเขาก็มาดู เอากับข้าว มาให้ ขอบคุณค่ะ

เจ๊ติ๋มเขาก็มาเอาผักเก็บผักเก็บอะไรไปขายให้

ก็เป็นรายได้เล็กๆน้อยๆ
มันไม่พอเราก็ต้องไปกู้เขา
ก็ต้องส่งดอกเขาวันละร้อยยี่สิบ
ค่าโอนให้เขาอีกยี่สิบก็เป็นวันละร้อยสี่สิบ
ก็ใช้หนี้เขาไม่ได้สามพัน

ไม่มีกินก็ต้องหาเงินมาส่งดอกให้เขา
ถ้าฉันมีเงินสักก้อนนึงฉันก็จะแบ่งปันให้เจ๊ต้อย
ไปใช้หนี้เขานะเขาจะได้ไม่เครียด
ถ้าฉันมีเงินทุนสักก้อนนึง
ฉันก็อยากจะเอาให้เจ๊ติ๋มไปเป็นทุน
ซื้อผักซื้ออะไรมาขายอะไรอย่างนี้
ถ้าหากว่าเขามีเงินทุนชีวิตเขาก็คงจะดีขึ้น
หลานเขาก็จะได้มีเงินเรียนหนังสือสูง

ครอบครัวของยายติ๋มนะครับจากจังหวัดระยองครับ

เป็นกรยานมิตรกันจริงนะฮะ
ดูแลรักใคร่กันจนเป็นเหมือนญาติสนิท

เจ๊ต้อยเขาเป็นแม่ค้าขายของนะ

มันหลายครั้งเข้าก็เลยคุยกัน

เขาเองเขาก็เลี้ยงหลานคนเดียว

มันคุยกันบ่อยเข้าก็เลยเกิดความสนิทชิดเชื้อ
ก็ไปมาหาสู่กันมาอย่างนี้

เห็นบอกว่าพักหลังก็มีให้กันเลย
เพราะบางวันเขาก็ไม่มีไม่มีกินเหมือนกัน
เราพอแบ่งปันได้เราก็แบ่งปันให้เขาไป

จะมีสองเรื่องที่เราคุยกัน
เรื่องหนี้กับสุขภาพค่ะ
คือว่าเจ็บปวดเนี่ยเราก็ไม่มีเงินไปหาหมอที่ดีค่ะ
ยายเห็นบอกว่าก่อนหน้านี้ยายก็เครียดในเรื่องสุขภาพ

ชาตามขาแล้วมันก็จะขึ้น

คิดมากเอ๊ะถ้าเราเป็นอะไรไปแล้วเราจะทำไง
หรือว่าถ้าเราทำงานไม่ไหว

ตอนนี้มาเกิดเคาะซ้ำกรรมซัดจากคุณผู้ชม

แล้วก็เกิดจอดรถอยู่ข้างทาง
พอดีรถมอเตอร์ไซค์มันมาเฉียวจ้ะ
พอดียายก็ตกไปกลางถนนหลานก็ลงข้างทาง
ลงไปนอนกลางถนนกระแทกกับสะโพกนั่น
แล้วก็หลังไม่โดนลงไปนอนกับพื้นเลย

เขาให้ยาแล้วก็ให้มาดูอาการก่อนจ้ะ

พอพอวันที่สองมันลุกขึ้นไม่ไหว

ตรงนี้เออบวมๆค่ะ

ช่วยบีบนวดตามที่ยายปวดค่ะ
แล้วก็เวลาเออยายลุกไม่ขึ้นจะไปเข้าห้องน้ำ
อะไรอย่างนี้ หนูก็พายายไปค่ะ
ไม่ได้มีแต่แค่แมงปอนะครับคุณผู้ชม
มียายต้อยมาช่วยดูไหมตอนนั้น

รอบเช้ามาขายกับข้าวก็เอากับข้าวมาไว้ให้
แล้วตอนเย็นก็จะไปอีกรอบนึง
ยายแล้วนอนรักษาตัวนานแค่ไหนอะครับ

ทำมาหากินไม่ได้เพราะหลานเขาต้องเรียน
ใครจะไปคอยรับคอยส่งอีก

มันส่งผลอะไรกับสุขภาพยายบ้าง
มันก็ยังปวดหลัง
เพราะกระดูกหลังมันไม่มันไม่เหมือนเดิม

พอยายติ๋มทำงานได้ครับคุณผู้ชม
ต้อยก็มาเกิดอุบัติเหตุอีก

เกิดจากไปสะดุดเถาวัลย์ค่ะ
ล้ม ปึ๊บลงไปเลยเท้าแขนเอาหน้า

พอเอาเข้าปากได้สองคำ

ให้มันไหลลงไม่นั้นมันจะค้างอยู่ตรงคอค่ะ

นั่งก็อีกมือนึงก็โหนช่องลมไว้
อีกข้างนี้ก็โหนประตูไว้
อโต้หนูทำอะไรบ้างลูกตอนที่ยายป่วยอะ

อโต้ทำกับข้าวอะไรเป็นบ้างลูก
ทำผัดพริกแกงแล้วก็ข้าวผัดครับ

เพราะตอนที่เราล้มมันหกล้มลงไปอย่างนี้ค่ะ

แล้วก็ปวดล้าวกระหลังนั่งนานก็ไม่ได้

เขาไปขายของเก่าทีเขาก็เอามาให้

ยาหมดกินยังยาหมดกิน

จ้ายายต้อยปลูกยายติ๋มขาย

ผักบอกว่าเฮ้ยพวกเราอย่าเพิ่งโตดีกว่า
ยายติ๋มมาอีกแล้ว ผมล้อ

พอยายต้อยล้มยายติ๋มไปดูแล
ก็ไปกันเหมือนกับที่เขามาดูอย่างนี้เหรอฮะยาย

ยายต้อยเขาก็ยังมีน้ำใจเอากับข้าว

พอหาได้เราก็นึกถึงเขาเขาเจ็บ
เราก็ไปแบ่งปันหาได้ก็แบ่งให้เขามั่ง

ที่ดูแลซึ่งกันและกันมันไม่ทิ้งกัน
มันเหมือนพี่เหมือนน้องเลยนะเหมือนไหม
เหมือนจะเกินเกินพี่เกินน้องเลย

ยายติ๋มวันนี้ยายติ๋มมีอะไรที่อยู่ในใจ
ที่คิดว่าฉันอยากจะพูดจังเลย

ที่ยามฉันทุกข์ยากแกไม่ดูแล
ฉัน

ต้อยก็ดูแลน้องออโต้

ตั้งแต่ออกโรงพยาบาลเลยจ้ะ

เวลายายเก็บของเก่าอะไรแบบนี้
หนูก็จะช่วยคัดเลือกของเก่า
พวกขวดแก้ว เอ่อขวดพลาสติกอะไรพวกเนี้ยค่ะ
ไม่อายเหรอลูกเพื่อนเคยล้อไหม
ก็ล้อบ้างแต่ว่าก็ไม่โกรธเพื่อนนะคะ
เพราะว่าอาชีพที่เก็บของเก่านี้

ไม่ได้ไปลักขโมยใครมาค่ะ
ไม่ต้องอายนะลูกจงภูมิใจ

แมงปอมีอะไรอยากจะบอกกับคุณยายไหมลูก

น่ารักแน่นะ

จ้ะ
จะส่งเสียเรียนให้สูงๆนะลูกนะ
ลูกจะไม่ต้องลำบากอย่างยาย
เลี้ยงหลานมาตามลำพังเลยยายต้อยก็เหมือนกัน

รักยายที่สุดในโลกเลย

ต้อยเห็นบอกว่าตอนนี้มีเรื่องทุกข์ใจอยู่อีกอย่างหนึ่ง

มันเกิดจากที่หลังจากเกิดอุบัติเหตุนี้ใช่ไหมครับ

ก็เอามารักษาตัวเอามากินเอามาใช้
แล้วพอไม่มีเงินส่งดอกเขา
ก็ทนไม่ไหวก็เลยต้องเอาเครื่องฉีดยา

ก็ต้องส่งวันละหกสิบบาท
มีกินหรือไม่มีกินก็ต้องส่งเขา
เคยมาปรับทุกข์กับยายติ๋มไหม?

เราหมดเขามาเช้าก็รอบนึงแล้วก็ปรับทุกกัน

ติ๋มวันนี้ถ้าเผื่อว่าได้ทุนไปต่อชีวิต

ถ้าได้ก็ยายจะเอาไปใส่หลังคาพ่วงข้างเนอะ

พวกนี้เอาไปเที่ยวขายตามหมู่บ้านจ้ะ

ใช้หนี้แบ่งเบาภาระจากดอกจากไอ้นั่น
กับเขาไปก่อน สามพันบาทเนี่ยนะ
ยายต้อยจะได้สบายใจจะได้ยิ้มได้มั่งงั้นน่ะ
อยากเห็นรอยยิ้มยายต้อยอย่างนั้นน่ะ

เอาล่ะยายจ๋าขอบคุณมากนะครับ
มาเล่าเรื่องราวให้เราฟังในวันนี้นะครับ

มีภาพครอบครัวมามอบเอาไว้ให้เป็นที่ละลึกนะครับ
แล้วผมขอให้ยายดูภาพนี้แล้วก็มีรอยยิ้มเสมอนะครับ

คุณผู้ชมครับเราจะรู้ว่าใครเป็นกรยานมิตรจริงเนี่ย
ก็ดูกันตอนที่เราลำบากนะครับ

ที่ยังจับมือกันสู้ฝ่าฟันแม้ในวัน
ที่ต่างต้องเจอกับวิกฤต
แต่ยายทั้งสองก็ไม่เคยทอดทิ้งกันไปไหน
ช่วงหน้านะครับยายติ๋มและยายต้อยจะมาจับมือกัน
ร่วมกันสู้เพื่อเงินทุนต่อชีวิตสูงสุด

ลุ้นล้านในเกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ
กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับ
เกมต่อชีวิตนะครับได้ปรับเปลี่ยนกติกา
เพื่อให้ครอบครัวได้รับเงินทุนต่อชีวิตที่ง่ายขึ้น
มีโอกาสรับทุนต่อชีวิตที่มากขึ้น

และมีเกมสำหรับครอบครัวอีกหนึ่งข้อครับ

ทุกครอบครัวก็ยังมีโอกาสได้ลุ้นเงินล้านกับกล่องโบนัสลุ้นล้าน
วันนี้พร้อมไหมครับที่จะสู้เพื่อครอบครัว

ในช่วงนี้ผมบอกเลยนะครับว่าเป็นการสะสมเงินทุน

อยากให้สะสมเงินทุนต่อชีวิตไปให้ได้มากที่สุด
ถ้าพร้อมแล้วครอบครัวจะส่งใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ

คำถามมีด้วยกันสี่เรื่องนะครับ
ในสี่เรื่องนี้แมงปอมั่นใจเรื่องไหนแมงปอตอบเรื่องนั้นนะครับ

ถ้าพร้อมแล้วมาดูคำถามทั้งหมดสี่เรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่งวันพระเรื่องที่สองเฟซบุ๊ก
เรื่องที่สามฟุตบอล เรื่องที่สี่ไทยรัฐทีวี เอาเรื่องเฟซบุ๊คค่ะ เรื่อง เฟซบุ๊ค ครับ
เล่น เฟซบุ๊ก ไหมครับลูก เล่นบ่อยไหม เล่นค่ะ ไม่บ่อยค่ะ
ยืมโทรศัพท์คนอื่นสมัครแอคเคาน์ไว้แล้วหนูเคยกดไปขอเป็นเพื่อนคนนู้นคนนี้อะไรไหมเคยไหม
ที่ทุกคนต้องเคยกดติดตามเพจแน่พร้อมไหมลูก

ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ตัวเลือกที่หนึ่งภาพที่หนึ่งตัวเลือกที่สองภาพที่สอง
เป็นคำถามที่ใกล้ตัวมากไม่ยากใช่ไหมครับน้องแมงปอ
ตัวเลือกที่หนึ่งภาพที่หนึ่งค่ะ
เพราะอะไรถึงเลือกตัวเลือกที่หนึ่ง
เพราะว่าหนูเคยเห็นสัญลักษณ์นี้อะค่ะ
ตัวเลือกที่หนึ่งภาพที่หนึ่งครับ

ตัวเลือกที่หนึ่งภาพที่หนึ่งซึ่งเป็นคำตอบที่

สัญลักษณ์กดติดตามในเฟซบุ๊ค

คุณผู้ชมครับส่วนภาพที่หนึ่งนะลูก

นั่นก็คือเครื่องหมายเพิ่มเพื่อน
ครอบครัวของยายติ๋มจากจังหวัดระยองนะครับ

แต่ยังไม่ได้รับเงินทุนต่อชีวิตสะสมครับ
ที่หนูเลือกภาพที่หนึ่งเพราะว่าหนูจำสับสนระหว่าง
สัญลักษณ์เพิ่มเพื่อนกับสัญลักษณ์ติดตาม
หนูเห็นสัญลักษณ์เพิ่มเพื่อนบ่อย หนูเลยจำผิด

เดี๋ยวกลับไปหนูจะกลับไปกดติดตามเพจไทยรัฐเลยค่ะ อะ

หนูจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้กับน้องโอโต้ครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่อง
ก็คือเรื่องวันพระ ฟุตบอล ไทยรัฐทีวี

เรื่องฟุตบอลนะครับขอเชิญน้องออโต้มาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วลูกฟุตบอลที่ใช้เล่นนะลูกเป็นของใครครับ

แล้วกลับมาบ้านก็ไม่ได้เล่นกันเลยอะสิ

คำถามของเรานะลูกเกี่ยวกับฟุตบอลนี่แหละ

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ

แต่ตอนนี้นะครับออโต้พร้อมไหมครับ

และคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ

ตัวเลือกที่หนึ่งกล่องที่หนึ่ง
ตัวเลือกที่สองกล่องที่สอง

หนูรู้ได้ยังไงล่ะลูกว่ามันอยู่ในในกล่องที่หนึ่ง

ผมเดาเอา
มานี่เดี๋ยวจะหาว่าลุงเอใจร้ายเหลือเกิน
ถามมาอย่างนั้นแล้วก็ไม่ให้จะเห็นอะไรเลย
มีแต่กล่องดำได้ยังไงล่ะลูกถูกเปล่า
ออโต้อันนี้กล่องที่หนึ่งอันนี้กล่องที่สองนะ

แต่ก่อนที่จะจับนะลูกต้องปิดตากันก่อน

ลุงจะให้หนูจับดูในกล่องที่หนึ่ง
จำลักษณะไว้นะลูกว่าลูกบอลเป็นยังไงนะครับ
เดี๋ยวจะมีกล่องให้จับลูกอ่าใส่
มาอะ อันนี้กล่องที่สองลูก
น้ำหนักมันเป็นยังไงกันมันอะไรยังไง

มันต่างกันยังไงลูกสองกล่องเมื่อกี้มันต่างกันยังไง

เอาแล้วอย่างนี้ออโต้จะรู้ไหมล่ะว่ากล่องไหนคือลูกฟุตบอลน่ะ
อ้าวคลำลูกบอลสองลูกน้องออโต้กลับบอกว่าเหมือนกัน
แล้วอย่างนี้จะตอบถูกไหมล่ะครับเนี่ย

มั่นใจค่ะว่าหลานต้องตอบได้เพราะว่าเขาเป็นเด็กชอบเล่นฟุตบอลค่ะ
ตอบให้ถูกนะลูกนะยายเป็นกำลังใจให้
คำถามของเรามีอยู่ว่าลูกฟุตบอลอยู่ในกล่องใดตัวเลือกที่หนึ่งกล่องที่หนึ่งตัวเลือกที่สองกล่องที่สอง
ตัวเลือกที่หนึ่งกล่องที่หนึ่งครับ
ตัวเลือกที่หนึ่งกล่องที่หนึ่งครับ
บอลกล่องที่หนึ่งหนักกว่าลูกบอลกล่องที่สองครับ
ผมเลยคิดว่ากล่องที่หนึ่งน่าจะเป็นลูกฟุตบอลแน่ๆ

ข้อแรกยังไม่ได้เงินสะสมไปเลยนะครับ
ข้อที่สองเราก็ต้องลุ้นกันแล้วครับ
มาดูเฉลยกันเลยนะครับว่าน้องออโต้ตอบว่า
ตัวเลือกที่หนึ่งกล่องที่หนึ่ง

น้องออโต้นะครับตอบกล่องที่หนึ่งนะครับ

นั่นมันก็คือลูกฟุตบอลจริงนะครับ
ส่วนกล่องที่สองหนูว่าเป็นลูกอะไรลูก

เออวอเล็กบอลนะครับลูกนี้นะครับ
ครอบครัวของยายติ๋มจากจังหวัดระยองนะครับ
ตอบไปแล้วสองข้อถูกหนึ่งข้อ
เพราะฉะนั้นได้รับทุนต่อชีวิตสะสมอยู่ที่ ห้าพัน บาท
ออโต้ลูกในฐานะที่หนูช่วยครอบครัวไว้ได้นะคะ
เพราะฉะนั้นมอบลูกฟุตบอลมาให้กลับไปบ้านเลยลูก

ขอบคุณครับ
คุณพี่เอมากครับที่ให้ลูกบอลผม

ออโต้ยังไม่หมดหน้าที่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้กับยายติ๋มลูกตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสองเรื่องครับ
คือเรื่องวันพระและไทยรัฐทีวี

ขอเชิญยายติ๋มมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
พูดถึงวันพระนึกถึงอะไรบ้างครับ

ถ้าดูในปฏิทินแล้วเนี่ยโดยเฉพาะปฏิทินไทยของเรา
เขาก็จะมีข้างขึ้นข้างแรมบอกเอาไว้นะครับ

ตรงกับกี่ค่ำหรือกี่ค่ำอะไรประมาณนี้นะครับ

ถ้าพร้อมแล้วนะฮะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
วันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกคือวันอะไร
ตัวเลือกที่หนึ่งวันวิสาขบูชา
ตัวเลือกที่สองวันอาสารหบูชา
ปกติยายไปทำบุญเข้าพรรษาออกพรรษาวันมาฆะวันวิสาขะ
ข้อนี้ยายมั่นใจมากเพราะยายเคยไปทำบุญวันวิสาขบูชามาจ้ะ
หนูคิดว่ายายติ๋มต้องตอบถูกแน่นอนค่ะ เพราะยายชอบทำบุญ

ตัวเลือกที่หนึ่งจ้ะวันวิสาขบูชา
ตัวเลือกที่หนึ่งวันวิสาขบูชาครับ
เอาละครับตอบไปแล้วว่าตัวเลือกที่หนึ่งวันวิสาขบูชานะครับ

วันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกนะครับก็คือวันวิสาขบูชานั่นเอง
ซึ่งตรงกับวันที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานะครับ
เป็นวันคล้ายวันประสูจน์ตรัสรู้และปรินิพาน
อาสาฬหะเนี่ยนะครับหรืออาสาฬหะเนี่ยก็ขึ้นสิบห้าค่ำเหมือนกันแต่ ต่างกันตรงเดือนนั่นเองนะครับ จ้ะ จ้ะจ้ะ
วิสาขะเดือนหกอาสานหะเดือนแปดนะครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ครอบครัวของยายติ๋มจากจังหวัดระยองนะครับตอบไปแล้วสามข้อ
ถูกสองข้อได้รับเงินทุนต่อชีวิตสะสมอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท
ตอบคำถามไปแล้วนะครับคุณผู้ชมครับสามข้อยังเหลือโจทย์สำหรับครอบครัวอีกหนึ่งข้อ
นั่นก็คือเกมสำหรับครอบครัวครับ

เรามาลุ้นกันนะครับว่าครอบครัวของยายติ๋มจากจังหวัดระยองนะครับ
จะสามารถพิธีโจทย์ของเราไปได้หรือไม่
จะรับทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทกลับไปบ้านได้หรือเปล่า
กับกล่องโบนัสลุ้นล้าน
การเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับ
ครอบครัวตอบคำถามไปแล้วทั้งหมดสามข้อนะครับ
สะสมเงินทุนไปได้อยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท
และอย่างที่บอกนะครับเรายังเหลือเกมสำหรับครอบครัวอีกหนึ่งข้อนะครับ
เรามาลุ้นกันต่อนะครับว่าครอบครัวของยายติ๋มจากจังหวัดระยอง
จะทำสำเร็จหรือไม่นะครับยายครับที่บ้านปลูกอะไรบ้างครับสวนครัว
ปลูกผักคะน้ากวางตุ้ง ผักบุ้ง ปลูกขึ้นช่ายเอ่อผักชีฝรั่งค่ะ
ปลูกยากที่สุดครับในบรรดาผักสวนครัว
ขึ้นช่ายค่ะ เพราะว่าเขาจะขึ้นยากดูแลยาก
ถ้าเอาปุ๋ยไปใส่ก็จะเน่าหมดเลย
เพราะปุ๋ยเขาจะเค็มจัดต้องเอาเอานมเอาผงชูรสละลายน้ำ
ส่วนใหญ่เห็นบอกว่าเวลาที่ปลูกก็จะใช้ไอ้อะไรนะล้อรถเหรอครับ
ค่ะล้อยางรถอะค่ะ เกมสำหรับครอบครัวในวันนี้นะครับ
จะเกี่ยวกับ ปลูกผักครับ ครอบครัวจะส่งใครขึ้นมาเป็นตัวแทน
ในข้อนี้ครับ ยายต้อยเชิญครับ ยายต้อยค่ะ
และนี่คืออุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้นะครับมีกระบะใส่ดินเอาไว้นะครับ
มีกระป๋องสำหรับตวงตักแล้วก็มีเมล็ดพันธุ์พืชนะครับ
มีตะแกรงสำหรับร่อนด้วยตะก้าใบเล็กนะครับแล้วก็ห่วงยางนี้ใช่ไหมยาย
ที่ใช้ปลูก เดี๋ยววันนี้เราจะปลูกผักกันนะครับ ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
ต้องการผู้ช่วยไหม เอาใครดีอะผู้ช่วย ต้องการค่ะ หมดเลยค่ะ
โอ้โห โอ้โหกล้าขอคุณพระก็ให้คุณพระช่วยด้วยนะครับ ครอบครัวเดียวกัน
มาเลยครับเชิญทั้งสามท่านมาเป็นผู้ช่วยเลยครับเชิญครับ
โจทย์และกติกาสำหรับข้อนี้ก็คือ ปลูกผักในกระถางล้อยางสองกระถางภายในเวลาสามนาที
ปกติอะปลูกกันแค่สองคนกับออโต้วันนี้ปลูกกันสี่คนมั่นใจว่าทำได้ชัวร์
เอาอย่างนี้เราจะไม่ไม่ให้แบ่งว่าเป็นทีละกระถางทีละกระบะกันแล้วกัน
ลากมาเลยพร้อม กันเลย พร้อมไหมครับ พร้อมค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะฮะเริ่มครับ ลากช่วยกันหมดเลย พร้อมจ้า
มาใกล้ๆยายนี่
เอา เอาพวกเราจับกันให้ได้เอา เอามาทางนี้

เดี๋ยวไม่ทันเวลาหาย สามนาทีนะครับสามนาทีนะ
ก็ใส่มือเลยเลย อืม ไม่รู้เป็นกระถางไหนกระถางไหนแล้วนะครับ นั่นน่ะได้แล้วกระถางหนึ่งโรยเลยแล้วจะ ได้เล
โรยเลยกระถางแล้วโรยเลย ไม่ทันแน่เลย โอ้ทันสิสามนาที เอามาเร็ว
ยังมีเวลายังมีเวลาให้เรียบร้อย
ยังพอมีเวลา ให้เรียบร้อยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปเลยเร็ว สี่แรงยายหลานช่วยกันเต็มที่
แต่จะทันสามนาทีไหมมาเอาใจช่วยกันครับ
เข้าไปโน่นเข้าอีกเข้า อีกเอา เลื่อนไม้เลื่อนไม้อุ้ยลูก

ยายคิดว่าทำได้ไหม ฮะ น่าจะได้มั้ง ไม่มั่นใจค่ะ โจทย์สำหรับ
กันภายในเวลาสามนาทีอย่างที่เห็น
นะครับสองกระถางทำได้เป็นที่เรียบร้อย
ต้องไม่เกินสามนาทีนะครับภารกิจนี้ถึงจะสำเร็จ
มาลุ้นกันว่ายายต้อยจะทำได้หรือไม่ได้ครับ

ใช้เวลาไปทั้งสิ้นนะครับคุณผู้ชมสองนาทีสี่สิบสองวินาทีครับ

ตอนนี้ครอบครัวของยายติ๋มจากจังหวัดระยองนะครับ

ได้รับทุนต่อชีวิตสะสมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท

ถึงเวลาแล้วนะครับที่เราจะต้องมาลุ้นกันแล้วครับว่า
ครอบครัวของเยติ๋มจากจังหวัดระยองจะสามารถพิชิตเงินทุน
ต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่กับ
กล่องโบนัสลุ้นล้าน
กติกากล่องโบนัสลุ้นล้าน
ทางรายการมีกล่องโบนัสลุ้นล้านทั้งหมดสี่กล่อง
แต่ละด้านมีเงินรางวัลจำนวน หนึ่งพัน บาท สองพัน บาท สามพัน บาท
และเกมต่อชีวิตซึ่งมีมูลค่าถึง ห้าพัน บาท
ครอบครัวหมุนกล่องโบนัสลุ้นล้านทั้งสี่กล่อง

ครอบครัวจะได้รับเงินรางวัลตามจำนวนที่หมุนได้โดย
ตอบถูกหนึ่งข้อรับโบนัสจำนวนหนึ่งกล่อง
ตอบถูกสองข้อรับโบนัสจำนวนสองกล่อง
ตอบถูกสามข้อรับโบนัสจำนวนสามกล่อง
ตอบถูกสี่ข้อรับโบนัสไปเลยทั้งสี่กล่อง
และกติกาใหม่เพิ่มโอกาสให้ครอบครัวได้รับทุนต่อชีวิตที่มากขึ้น
หากกล่องโบนัสลุ้นล้านหมุนไปเจอเลขรางวัลเหมือนกันทั้งสี่กล่อง
รับโบนัสหนึ่งแสนบาท
และที่สำคัญหากหมุนได้เกมต่อชีวิตทั้งสี่กล่อง
รับโบนัสไปเลยหนึ่งล้านบาท

จะส่งใครมาเป็นตัวแทนเพื่อหมุนกล่องโบนัสลุ้นล้านครับ

วันนี้ครอบครัวได้ทั้งหมดนะครับ

เพราะฉะนั้นก็จะมีสิทธิ์รับเงินสามกล่อง
แต่ถ้าหมุนออกมาแล้วมาหยุดแบบนี้นะลูก

ถ้าพร้อมแล้วนะครับหมุนครับ
สมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทและกล่องโบนัสอีก เก้าพัน บาทรวมทั้งสิ้นนะครับ

ได้นะ หนี้ก็หมดแล้ว แล้วส่วนการทำมาหากินล่ะครับยายยายไปต่อชีวิตอะไรได้บ้างครับ ได้ยายต้อยได้ใช้หนี้แล้ว

ได้จ้ะพอได้จ้ะจะหมดหนี้ไปสักก็เบา

ฉันจะช่วยแกยายต้อย

ผมรู้สึกอิ่มเอมไปกับครอบครัวและมิตรภาพของยายติ๋มและยายต้อยจริงนะ
เพราะยายทั้งสองอย่างที่บอกครับว่าไม่เคยทอดทิ้งกันแม้ในวันที่ลำบากที่สุดของชีวิตนะครับ
และขออนุญาตนะครับฝากครอบครัวเล็กของยายติ๋มและยายต้อย
ไว้ในหัวใจของคุณผู้ชมที่น่ารักอีกสักหนึ่งครอบครัวนะครับ
และวันนี้ผมขอบคุณจากใจจริงนะครับที่ให้เกียรติกับทางรายการมาร่วมรายการและมาแชร์ประสบการณ์ในวันนี้

ให้ สุขภาพแข็ง แรง แล้วก็ให้สุขภาพ แข็งแรงนะครับ ขอให้กุศลส่งถึงคุณเอด้วยนะคะ
รวมทั้งให้คุณพระ คุ้มครอง ครับ ขอบพระคุณอย่าง สูงครับ ขอบคุณจ้า คุ้มครองจ้าจ้า
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

ข้อแล้วกล่องโบนัสลุ้นล้านได้ใหม่นะครับ
เกมต่อชีวิตทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ทางไทยรัฐทีวี
เวลาหกโมงเย็นนะครับ
วันนี้หมดเวลาลงแล้วผมเอเชยามิชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ

หัวใจเต้นผิดจังหวะลำไส้ตีบแล้วก็เป็นปานเส้นเลือดค่ะ
ร่างกายไม่ปกติข้าวหอมท้อไหมลูก

แกะหมากสามสิบห้าลูกภายในเวลาสามนาที

เฟิร์สทำขาดด้วยครับ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย